อิมังถูรูถูกังอยากจะมีสตังค์ต้องขยันหมั่นเพียร
ขยันเยอะๆน้อยๆรวยอย่าเพลินจนอย่าขี้เกียจ
ทำคนเดียวหลายคนเหนื่อยจังเลย
ทุกคนเนี่ยมีเทวดาประจำตัว
ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรประจำตัว
คนที่มันชิบทุกวันนี้เพราะคำว่าดันทุลัง
ทั้งทั้งที่เรารู้ว่า มันทำแล้วลงทุนเจ๊งแน่ๆ

มันต้องดูว่า ชีวิตเราเนี่ยมันมีดีเรื่องอะไร

บางคนแทงไปแล้วแทงแล้ว ก็บอกเลิกเถอะ
คนนี้มันมีวาสนาเรื่องอะไรคนนี้วาสนาเรื่องอะไรคนนี้
แต่นี้คนมันชอบเห็นมึงรวยก็อยากจะรวยมั่ง
รวยอย่าเพลินจนอย่าขี้เกียจ
บางทีจนมันก็ไม่ไม่เอาเลยอะไรเลย
บางทีรวยก็ไม่ต้องทำอะไรเลยกินแต่บุญเก่ามันไม่หมดเหรอ
พระอาจารย์ครับ เล่าให้ฟังก่อนมาเป็นเกจิชื่อดังหน่อยครับ
อาตมะ เดิมอยู่วัดตุ๊กตาวัดกลางวัดใหม่
อยู่เขตอำเภอนครชัยศรีพศหนึ่งเก้าไปบวชเนรหน้าไฟ
อาตมาก็ชอบเรื่องเรื่องโบราณโบราณก็เดินธุดงค์ลงใต้
กลับมาก็มาเกณฑ์ทหารตอนนั้นเป็นเนร
แล้วก็ ไหว้พระกราบพระ เอา ถ้าทหาร
ถ้าเป็นทหารดีให้ถูกทหารเลย
ถ้าเป็นทหารแล้วมันไม่ไม่เจริญก็เอาจะบวชพระ

ก็มาอยู่มาอยู่วัดสว่างในปีแรกพศสองสองอยู่เรื่อยมา
ปัจจุบันนี้ ทำไมใครๆก็ชอบมาวัดสว่างอารมณ์ครับ จึง
จริงแล้วก็สมมติจะมีสโลแกนอย่าง
ไหว้พระเทวดาศักดิ์สิทธิ์
เกจิดังเครื่องรางของขลังฉมังนักแล
สายจีนเราก็มีสายฮินดูเราก็มี
แต่คุณลองคิดดูว่าพระเงินพระทอง
มหาตาทองนิ้วลายมหาปู่ศรีสุโธแม่ย่า

ร้านลอตเตอรี่ร้อยวันอาทิตย์มาดูร้อยสี่สิบล้าน
คนมาเป็นพันมันก็ถูกมั้ง
ที่เขาเล่าลือกัน พระอาจารย์ครับ คนส่วนใหญ่มาไหว้พระหรือมาขอหวยครับ ก็ไหว้ไงเราต้องให้ไหว้ก่อนต้องไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยทอด
ทั้งใจ ไปขอพรลูกไหว้พระเถอะลูกเอ้ย จริงแล้วเรา ทุกคนเนี่ย เรา
ต้องถามว่าเรามีอาชีพอะไรแต่หวยก็นิดนึง อย่าไปทุ่มเทมจนเกินไป คนมาหาพระอาจารย์ให้ช่วยอะไรบ้างครับ
ผมน้ำมนต์เจิมหน้าพอไม่ค่อยคุยกับใครแล้ว
พอคุยแล้วมันมันไม่รู้ว่าใครกวนกวน
เอาผงน้ำมนต์เข้ามาเจิมหน้าเข้ามาไม่เจิมหน้าก็ออกไป
มามาทำอะไรลูกเดี๋ยวมาอาบน้ำมนต์เอาไปเปลี่ยนผ้าไม่เอาค่ะ
จะพรมน้ำมนต์เอาเข้ามาไม่เอาค่ะจะดูดวงค่ะ
แล้วพระประสาทหรือโยมประสาท ไม่รู้นะความคิดของใครความคิดของใครอาตมาไม่ว่า
ไอ้นี่ขี้เมาก็คุยไอ้นี่นักเล่นหวยคุย
คุยกับเขาเออมันมีทุกเรื่องอะไรนี่มีทุกเรื่องอะไรนี่มีทุกเรื่องอะไรมี
เรื่องอะไรเราก็พยายามจะค่อยๆขัดเขาค่อยๆเกาเขา
เอ้ยเล่นนะอย่าเล่นมากเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวลูกมันมีก็ว่าไป
เฮ้ยกินก็จะกินมากเฮ้ยกินแต่พอดีพอดี
เพราะงั้นวัดเนี่ยเป็นวัดอนุบาลจะให้คนเข้ามาวัดก่อน

ไอ้เรื่องว่าวัดสว่างมอมเมาถามตะแป๊ะเรื่องหวย

มันถ้าเราคิดอย่างนั้นก็บางคนก็ว่า
หัวตะแปะมันใบ คิด หิวแล้วจะเอาเงินชาวบ้าน
ใครชอบตะแป๊ะก็เรียกอาจารย์แป๊ะหลวงพ่อแป๊ะหลวงปู่แป๊ะ

ชมก็สาธุ ด่าก็สาธุแช่งก็สาธุ
ใจเราทำอะไรทุกวันเราทำอะไรทำอะไรทำอะไร
อาตมาใช้คำว่าขายมั่งแถมมั่งแจกมั่ง
เด็กมาก็แจก อาทิตย์ก็เลี้ยงคน
อ้าวว่าเขาจะทำบุญก็ตามศรัทธาเราไม่ได้ไปบีบคอเขานี่
สงเคราะห์ชาวบ้าน ไม่คิดสตังค์เขา
เอาศพลงโลงก็เราเนี่ยบอกโยมไม่ต้องไปหาศพเลยนะเดี๋ยว

มันเป็นการส่งเคราะห์เราส่งเคราะห์กันได้ก็ส่งเคราะห์
ช่วยได้ก็ช่วยกันไปมัน save สตังค์ไง
พระอาจารย์ครับ คนสมัยนี้ใกล้ชิดศาสนามากน้อยแค่ไหนครับ
คนสมัยก่อนรุ่นพ่อเรานะวัดกับบ้านเนี่ยมันคู่ขี้กัน
บ้านอยู่ไกลมาอยู่วัดเรียนหนังสือ
เดี๋ยวนี้ออกขึ้นออกจากบ้านขึ้นรถเข้าโรงเรียน
ออกจากโรงเรียนขึ้นรถเข้าบ้านมันก็เริ่มไกลวัด
แต่สมัยนี้พระมีสอนเข้าไปโรงเรียนเรียกธรรมศึกษา

คือเราจะพูดบางทีศาสนาเรามันเหมือนฟุตบอล
เตะกันไปเตะกันมาเตะกันไปเตะกันมามันจะ
ผมจะนึกถึงคำโบราณเขาบอกว่าศาสนาพุทธมันจะเรียวเหมือนคันเบ็ด
ต่อไปก็เหลือพระเหลืองน้อยห้อยหูรู้ว่าศาสนา
กับพระอาจารย์ครับ ให้พรกับคนดูหน่อยครับ
ขอให้มีสติปัญญาดีเหมือนอิคคิวซังมีพลังเหมือนซุปเปอร์แมน
มีความสามารถเหมือนโดเรมอนอย่าซุกซนมันจริงจัง
อย่างงอแงงี่เง่าเหมือนตุ๊กตาเฟอร์บี้
มีความร่ำรวยเหมือนเท้าชมพูโชคดีโชคดีรวยรวยรวย
จบแล้วแชร์ได้เจริญพร